หญิงอีสานที่โด่งดังปังเวอร์นั่นก็คือแม่แดงบุญศรียินดีนั่นเองนะคะ
คือโด่งดังมาแล้วแหละตั้งแต่สมัยเล่นหนังเรื่องสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหลายคนน่าจะยังจำกันได้
ก่อนที่จะมาโลดแล่นในวงการบันเทิงทั้งละครทั้งซีรีส์รวมไปถึงผลงานโฆษณาทั้งไทยและต่างประเทศ

จำหน้าได้นะแต่ดิฉันไม่รู้จักชื่อคุณแม่
จำชื่อให้ดีนะคะแม่แดงบุญศรียินดีค่ะ
ตอนนี้เนี่ยแม่แดงถูกยกให้เป็นศิลปินมรดกอีสานไปแล้วเด้อ
แค่ปีนี้ปีเดียวมีหนังติดต่อมาถึงสี่เรื่องรวด
เรื่องล่าสุดก็คือผู้บ่าวไทยบ้านอีสานจวดนั่นไง
ที่เล่นกับหมอลำดังอย่างแอนอรดีนะคะ
แถมยังมีอีกเรื่องก็คือผีเฮคนฮากับอโน๊ตเชิญยิ้ม
ซึ่งปัจจุบันแม่แดงเองอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะคุณ

ยังแข็งแรงมากไปไหนมาไหนเองไม่ต้องพึ่งลูกพึ่งหลานแล้วนะจ๊ะ
ส่วนงานประจำของแม่แดงคืออะไรรู้ไหมคะ

การปฏิบัติธรรมนำชาวบ้านสวดมนต์คุณผู้ชม

เดี๋ยวไปดูตัวอย่างผลงานฮาและสัมภาษณ์ปั๊วของแม่แดงกันหน่อยจ้า

แม่นค่ะตัวจริงแล้วค่ะบ่เนาบ่เหม็นเด้ค่ะสดสดอยู่ค่ะ
จ้ะหนังสั่นจ้ะ

แข็งแรงค่ะแข็งแรงช่วงนี้

เฮาสิเจอแต่สิ่งดีๆ